ขนมขนมอันนี้เชื่อว่าน้องใบตองต้องชอบแน่เลย

เขาก็ชอบหมดทุกขนมแหละฮะ

ให้เป็นขนมเนี่ยเขาทานหมดแล้วครับ
ขนมเปียกปูนกะทิสดคุณผู้ชมค่ะ

เขาบอกเป็นร้านแรกเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ

บอกเลยว่าใครได้ชิมแล้วต้องติดใจ

ตุ่นค่ะเป็นร้านขนมเปียกปูนกะทิสดสูตรโบราณ

ตรงถนนนกแก้วตำบลกุบป่องนะคะอำเภอเมืองเลยนี่เอง
นางถนอมจิตพันธ์เมืองอายุหกสิบห้าปีหรือแม่ตุ๋นท่านนี้แหละ
เป็นอดีตข้าราชการโรงพยาบาลเมืองเลย
เล่าให้ฟังบอกว่าพอเกษียณแล้วก็นำสูตรขนมเปียกปูนที่แม่ให้มา

เพื่อนที่ทำงานบ้างแจกคนใกล้ชิดบ้างเออ
แจกแล้วอร่อยจังเลยตอบรับดีทำขายเลยละกัน
คนทานค่ะ ก็ตอนนี้คุณแม่ก็เสียแล้ว เราก็เลยวันหนึ่งก็นึกอยากจะทำขึ้นมา แต่ก่อนก็ไม่คิดอยากจะทำ ก็พอดีทำงานแล้วเกษียณแล้วเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะทำ ทีแรกก็ไม่ได้ทำขาย ทำแจกเพื่อนแจกน้อง นี่ เคล็ดลับดูคน
ดูคนข้างหลัง วนไปวนมาถูกเลย
จะไม่ใช้เครื่องมันถึงเข้าถึง

ก็นี่แหละคุณทำกันสดทุกวันวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ

แล้วก็ถ้าขายเป็นถ้วยประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบถ้วย

ซื้อง่ายขายคล่องนะคะรสชาติอร่อย
แล้วก็เรียกว่าจะต้องกะเวลาไปซื้อให้ดี
เพราะว่าขายตั้งแต่หกโมงเช้าเที่ยงก็หมดแล้ว
แต่ก็ดีหน่อยขายทุกวันไปเมื่อไหร่ก็ได้ทานนะคะ
ก็เป็นของหวานของว่างทานกันแบบไทยนี่แหละ

คุณชนะอาจจะกวนกว่าก็ได้

โอ้โหขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับ

แต่แบบโบราณแบบนี้ผมว่ามันหาทานยาก